มีการออกมาถึงเรื่องของราคาที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทยครับ
อีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในญี่ปุ่น
มีการเปิดตัวหุ่นยนต์ไฮเทคออกมาไปชมกันเลยครับ
กลับมาเข้าสู่วงการผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
หน้าตาน่ารักแถมฉลาดสามารถขยับตัวได้
ช่วยเรียกแท็กซี่ได้เดินได้นะฮะยืนได้นั่งได้

หุ่นตัวนี้สามารถส่งข้อความตอบกลับแจ้งเตือนผู้ใช้ว่า
มีข้อความเข้าสู่ระบบเพียงแค่ยกแขนขึ้นเท่านั้น

แถมยำไฮเทคถึงขนาดเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดเล็ก
ฉายภาพความทรงจำดีได้อีกด้วยนะครับ
หุ่นยนต์ตัวนี้กำลังจะวางจำหน่ายในญี่ปุ่นครับ
วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ด้วย
ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เยน
เป็นเงินไทยก็สูงเหมือนกันครับ หกหมื่นสามพันหกร้อย บาท
งานนี้ชาร์ปมั่นใจว่าจะขายดีอย่างแน่นอน
ราคาจะสูงกว่าโทรศัพท์ทั่วไปถึงสองเท่า
แต่ก็มั่นใจว่าจะขายได้ดีนะครับ
เพราะว่ามีคนสั่งจองล่วงหน้ามาแล้วจำนวนมากครับ

มีให้เลือกสี่สีนะครับตามเดิมเลยครับ
คือสีทองสีเงินสีเทาสเปรเกรนะครับแล้วก็สีโรสโกครับ
แต่ว่ายังไม่มีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดว่า
แสดงความสนใจตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เขาก็ไม่ยอมไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะเพราะว่า
วางจำหน่ายนะครับก็มีวางจำหน่ายก่อน
โดยวางจำหน่ายในประเทศเกาหลีใต้นะครับวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเป็นที่แรก
ส่วนประเทศอื่นนั้นยังคงต้องรอประกาศอีกครั้งว่าจะเริ่มขายเมื่อไหร่นะครับ
เพื่อจัดกิจกรรมเปิดตัวร่วมกันด้วยกับเรื่องของเครื่องสำอางนั่นเองครับ